เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดค่ะ

ผู้ชายคนนี้ขับรถหนีข้ามอำเภอเลยค่ะ
ไปไกลสักประมาณสิบห้ากิโลเมตร
สุดท้ายตำรวจสามารถรวบตัวได้นะคะ

ทั้งมีดทั้งปืนทุกอย่าง
ปรากฏว่าพอไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
สุดท้ายไม่เหลือค่ะไม่รอด

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว
โดนจับโดยละม่อมแบบนี้นะคะ

มีชาวบ้านในพื้นที่

มีคนขับรถมาชนบ้านของชาวบ้าน
บริเวณแยกท่าเรือชนแล้วก็หลบหนีไป
ก็เลยประสานอาสาสมัครกู้ภัย
แล้วก็ตำรวจไปตรวจสอบสกัดจับนะคะ
เบื้องต้นคือตรวจสอบแล้ว
รถคันที่ชนแล้วหนีเป็นรถกระบะสีดำคันนี้แหละ
หลบหนีไปไกลค่ะจากอำเภออำเภอเมืองจังหวัดตราด
หลบหนีไปไกลถึงอำเภอแหลมงอบสักประมาณสิบห้ากิโลเมตร
ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ตำรวจพยายามที่จะบังคับให้ลงจากรถ
สอบสวนผู้ชายคนนี้ก็คือนายสมบัติเรืองสิริ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอเมืองตราด
แล้วก็ไปตรวจสอบภายในรถนะ
โอ้โหพบกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหกปลอก
มีดสั้นสองเล่มมีดยาวหนึ่งเล่ม
สนับมือสามอันไม้เบสบอลหนึ่งอัน
มีดขอหนึ่งด้ามเอาไปทำอะไร

ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายสมบัติ
ไปที่โรงพักแหลมงอบไปสอบสวน
แล้วก็ทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
แอลกอฮอลสูงถึง สองร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วตลอดทางที่มีการควบคุมตัวไปเนี่ยนะคะ
นายสมบัติเนี่ยเอะอะโวยวายเมาอะค่ะ
บอกว่าไม่ได้ชนใครไม่ได้ทำใครไม่ได้ดื่มเหล้า
ตำรวจบอกว่าคุณจะมาเถียงตำรวจได้ไง
ก็มันมีหลักฐานเชิงประจักษ์
เป่าแล้วอะสองร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ปากคนอื่นมั้ง เออนั่นสิ